ฝนตกขนาดนี้ช่วยกันรีบเก็บเร็วนะเดี๋ยวจะเสียหายมากไปกว่านี้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาช่วยนะใจเย็นฝนช่วงนี้ซาหน่อย
แต่มันก็ยังคงมีนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะช่วงวันนี้ยังคงเป็นวันหนึ่งที่ฟ้าสว่าง
ฟ้าใสท้องฟ้าไม่มีฝนนะคะแต่ต้องระวังเรื่องแดดด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมาเบาค่ะ
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันนะคะ
ตอนนี้ค่ะจะเห็นพื้นที่ตอนบนของประเทศจะมีเมฆปกคลุมบาง
ก็จะเป็นลักษณะของฝนตกเบาตกปล่อยตกกระจายกันไป
เนื่องจากว่าร่องมรสุมเนี่ยมันเคลื่อนขึ้นไปทางตอนบนของประเทศไม่ได้เจอมรสุมเต็มเลยนะคะ
ก็คือสองเส้นสีแดงตรงนี้เป็นลักษณะของแนวร่องฝนนั่นเองค่ะ
เกิดจากหย่อมความร้อนสองหย่อมอยู่ใกล้ใกล้กันนะคะ
แต่ว่าหย่อมนี้จะคล้อยต่ำลงมาเรื่อย
พื้นที่อื่นนะคะก็จะรับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

แม้จะไม่ได้มีกำลังแรงมากนัก
แต่ก็ทำให้ภาคใต้มีฝนตกอยู่บ้างนะคะ
ขณะที่ภาคอื่นอากาศก็ค่อนข้างร้อนก็ว่าได้
ส่วนฝนจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรลองตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ดูโล่งโปร่งไม่ค่อยมีนะคะ
จะมีแถบทะเลฝั่งอันดามันเล็กน้อย
รวมไปถึงภาคอีสานตอนบนแถวจังหวัดบึงกาฬนครพนมอุดรธานี
หรือว่าภาคเหนือนะคะแถวจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำปางพยาวนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยช่วงสายสายไปเที่ยงเนี่ยภาคกลางนะคะ
แถบภาคกลางของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงแถวตอนกลาง
ชัยนาฏอุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยก็อากาศร้อนหน่อยสักเกือบเกือบสี่สิบองศาเซลเซียส
ส่วนวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรเตรียมพร้อมรับมือกันค่ะ
สิงหาคมภาคเหนือภาคอีสานฝนจะลดลงประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
แต่ก็ยังมีการตกกระจายบางแห่งระวังเรื่องฝนตกสะสมไว้ด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางวันนี้ฝนลดน้อยลงแต่ยังคงมีฝนตกได้ในจังหวัดกาญ
จนบุรีอุทัยธานีภาคตะวันออกเช่นกันค่ะ
จังหวัดรับลมจันทบุรีและตราดมีฝนตกอยู่แล้วก็คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ยังคงเป็นแถบเดิมคือสุราษฎร์ธานีจนไปถึงนราธิวาส

ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่แถบพังงากระบี่ตรังสตูล
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนลดน้อยลงร้อยละ
เพราะฉะนั้นระวังเรื่องของความร้อนแทนแล้วกัน
เพราะว่าช่วงที่ฟ้าเปิดแบบนี้อากาศเบานะคะ

แต่ว่ามันก็จะมีความชื้นเพราะว่าประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น
มันก็จะร้อนแบบอ้าวเหมือนเราอยู่ในตู้อบไอน้ำแบบนั้นนะคะ
ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะ

เฝ้าดูพืชผลทางการเกษตรของท่านให้ดี
จะต้องเก็บเกี่ยวหรือไม่อย่างไรป้องกันแบบไหน
เพราะว่าปลายเดือนนี้จนไปถึงเดือนหน้า

ดิฉันไปช่วยคนงานก่อนนะคะดูท่าจะไม่ทันแล้ว

มามาช่วยกันช่วยกันเอาขึ้นรถไปเลย